ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยงงเลย
คือไปกินข้าว

โดนตำรวจเรียกออกมา

ท้ายที่สุดโดนตำรวจเนี่ยทำร้าย
โดยบอกว่าหนึ่งในกลุ่มตำรวจเนี่ย

ใช่คือขนาดรู้จักกันนะเรียกออกมา
แล้วตำรวจอีกสามนายรุมทำร้าย
แล้วตำรวจคนที่รู้จักยัดเงินให้หมื่นนึง

ทำไมถึงโดนเรียกออกไปทำร้ายหวา

ตำรวจที่รู้จักกันทำไมถึงไม่ห้าม

นายนิโรธวงจันลาอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนกู่

ตาปูดหน้าบวมแบบนี้เนี่ยนะคะ

บอกว่าผมเนี่ยโดนตำรวจชุดสืบสวนสพนศิลาห้านาย
แล้วผมรู้จักกับสองในห้า
เพราะว่าต้องทำงานร่วมกันในพื้นที่
ก็ไปเจอนายตำรวจทั้งห้านายที่ร้านอาหาร

เสร็จแล้วนายตำรวจที่รู้จักกับผม
เรียกผมให้ออกมาหน้าร้านบอกว่ามาเคลียร์กันหน่อย
พอออกมาปั๊บเนี่ยผมโดนนายตำรวจอีกสามนาย
ที่ผมไม่รู้จักเนี่ยรุมทำร้ายอยู่ฝั่งตรงข้ามร้าน
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีบาดแผลตามใบหน้า
ช้ำตามร่างกายทีนี้ค่ะ
นายตำรวจคนที่รู้จักกันเนี่ยนะ

ให้กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปรักษาตัว

มีการบอกด้วยนะพยายามห้ามแล้ว
แต่ไอ้ตำรวจทั้งสามนายที่มารุมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

ทีนี้ค่ะทางฝากฝั่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเอง
ก็ยังติดใจสิว่าฉันทำอะไร

ผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพบ้านไผ่

รวมถึงที่สพนศิลา
ซึ่งเป็นต้นสังกัดของตำรวจทั้งห้านาย

สอบถามไปที่ผู้กำกับของทั้งสองสพเลยนะ
รู้ว่ามันเป็นการลงบันทึกประจำวันเอาไว้

สามารถมาแจ้งความเพิ่มเติมได้

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเดี๋ยวจะไปขอข้อมูล
นายตำรวจทั้งห้านายที่สพนศิลา
จะเอาไปประกอบการแจ้งความดำเนินคดีที่สพบ้าน
ไผ่เพราะว่าสพบ้านไผ่เป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมยืนยันนะ

โดยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะคะบอกว่าจนถึงตอนนี้ถึงเช้าวันนี้เนี่ยนะ
งงอยู่เลยว่าโดนตำรวจรุมทำร้ายสาเหตุอะไร
ถ้าเกิดว่าผมทำตัวไม่ดีผมทำตัวไม่เหมาะสม
อ้าวตำรวจสองนายเนี่ยรู้จักผมไม่ใช่เหรอ
ทำไมไม่เตือนไม่บอกกล่าวกันดี
ไม่ใช่เรียกออกไปแล้วก็รุมกระทืบผมแบบนี้
แล้วทำไมถึงไม่ยอมห้ามปรามเมื่อเห็นตำรวจสามนายรุมผม
อยู่ดีพอเกิดเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมายัดเงินให้

แล้วอยากให้ผู้บังคับบัญชาของตำรวจทั้งห้านายเนี่ย
ออกมารับผิดชอบกับการกระทำของผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยนะคะ ครับ